นั่นแหละแล้วก็ต่อไปต่อกันมาเนี่ย
ตั้งแต่เปิดตัวคบหาดูใจนางก็โดนกระแสอะไรมากมาย
ก็ฝ่ากันมาได้เยอะแล้วเนาะนะ
ตอนนี้ล่าสุดสงการเปิดเผยว่า
ไม่ได้ติดต่อติดตามคอมเมนต์ต่อแล้ว
เพราะคอมเมนต์รู้สึกว่ามันยิ่งแรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้น

อันนี้ทำถูกเพราะมันเสียเวลาซึ่งตนไม่ได้ซีเรียสแล้วก็ไม่ค่อยใส่ใจอยู่แล้ว
เนื่องจากทุกวันนี้คนเราก็ใช้อินเทอร์เน็ตไม่ค่อยสร้างสรรค์กับกันอยู่แล้วนะฮะ
แต่กับแมทเนี่ยเขาไม่ค่อยแฮปปี้กันสักเท่าไหร่ตั้งแต่อินบล็อกทิ้งเบอร์ติดต่อไว้อีกฝ่ายก็ไม่มีการติดต่อกลับมา
คาดว่าน่าจะป่วย พร้อมฝากไปถึงนักเลงคีย์บอร์ดถ้ามีเรื่องอะไรก็มาคุยกัน
เพราะตนเนี่ยมีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งซึ่งคนก็รู้อยู่แล้วว่าสงการอยู่ไหน

เคยไปขายตัวขนาดนั้นเคยไปนอนขนาดนี้ นี่เดี๋ยวว่าเด็กนะ เคยมีเพื่อน
คนหนึ่งเขาตามจี้จี้จี้เอาจนได้ผู้ใหญ่ก็มีนะเกษียณด้วย จริง คนที่เข้ามาด่าเขาเนี่ยเขาไม่ ทุกวันนี้ คน ที่เขียนน่ะเหรอคะ

คุณคิดว่าถ้าคนไม่ว่างเขาจะทำได้เหรอ

เขาก็พิมพ์ ยิ่งขึ้นเขาก็ยิ่งเอาใหญ่เลยไง

ไม่ฟ้องร้อง แล้วก็ไม่ติดตามด้วยไอ้คนคอมเมนต์นั่นคือใครไม่อยากจะรู้ด้วย เอออโหสิ
เพราะว่าการก็พูดชัดเจนว่าเสียเวลาคือเรื่องของเรื่องเนี่ยเขาบอกเห็นไหมล่ะ
สงการมันปลดประจำการคุณแล้วเป็นธรรมดาครับฟิเจอร์ลิ่งกันทุกวันก็ย่อมเบื่อเป็นธรรมดา
ขนาดแอปสวยเรียบร้อยดูมีค่าสง่างามมันยังทิ้งได้นับภาษาอะไรกับผู้หญิงทรงล่านแบบคุณ
ถ้ามีปัญหาเรื่องการเงินเนี่ยก็ปรึกษาผมได้นะครับจะให้ผมไปรับดูแลก็ยินดีครับ
แต่ข้อแต่ขอไม่ขอไม่ผูกพันแล้วก็ผูกมัดไอ้การก็ขึ้นสงการก็ขึ้นคืออะไรครับ
คุณมีปัญหานัดกับผมได้นะครับคุณจะมากี่คนไม่ใช่ปัญหาครับขอให้มาจริง
น่ะปรากฏว่าต่อกันไปต่อกันมานะครับถึงขนาดเขาบอกว่าขึ้นถึงขนาดบอกว่าโอ้โห
สงการไปทิ้งเบอร์ส่วนตัวเนี่ยให้เขาอินบล็อกมาด้วยซ้ำไป

ว่าเฮ้ยหัวใจทำด้วยอะไรอะ

บางท่านมีชีวิตหน้าที่การงานที่ดี
บางท่านเป็นครูเห็นได้แต่ใส่
หัวพร้อมกับบอกว่าอมิตพุทธนี่ไง อืม ก็คือถ้าสมมุติไปกันมา
ก็คือเขาก็ตอบโต้ไปมาทางไหนพิมพ์ไปเขาก็พิมพ์กลับมา
ไงมันจะเป็นอย่างนี้ไง แต่ถ้ายุติได้ก็เลิกแล้วต่อกัน
ให้เขาทำไปเดี๋ยวเขาก็เหนื่อยเองเนาะ